ไปดูครับคุณผู้ชมครับกรณีมีผู้เสียหายบอกว่าถูกเสียปอปลาผู้กว้างขวางทางภาคเหนือนะครับ
หลอกว่าจะทำวีซ่าให้สามีเธอได้ศูนย์เงินไปสามล้านบาท
เป็นความ คืบหน้า กรณี ที่นางสาว ส้มอายุ สามสิบ สาม ปี นะครับเข้าไปดูที่บ้านให้หน่อย มี ชาย สวมชุด ดำสอง คนนะคะ
เป็นภรรยาของนักธุรกิจชาวต่างชาติ เข้าร้อง เรียนกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐ กรมีพระดีๆ ก็ เอามา แบบเหมือนมาให้ใช่ไห
ถูกผู้ชายบอกว่าเป็นผู้กว้างขวางในจังหวัดเชียงราย
อ้างว่าสามารถทำวีซ่าให้สามีได้นะครับแล้วก็ หลอกเอาเงินสดไปกว่าสามล้านบาท
ต่อมาผู้เสียหายนำหลักฐานมาเปิดเผยผ่านรายการเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
เมื่อสิบหกมิถุนายนที่ผ่านมาเรียกร้องให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวโดยเร็ว
คือไปแจ้งความไว้ตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับแล้วก็มีการออกหมายจับ
เมื่อเดือนพฤษภาคมสองพันร้อยหกสิบหกแต่ยังจับไม่ได้
ล่าสุดในสมฮะในสมหรือว่าเสียปอปลาเนี่ยอายุห้าสิบหกปี
ไปกับทนายความไปพบพนักงานสอบสวนสนนิมิตรใหม่
เพื่อมอบตัวแล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาตามหมายจับของศาล
คือเขาปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลกับนักข่าวนะครับ
ตำรวจแจ้งก็หาช่อกงในคดีที่สามีของนางสาวส้มเป็นผู้เสียหาย
โดยเสียปอนะครับไม่ขอให้การใดในชั้นสอบสวน
ตำรวจก็บันทึกจับกลุ่มเอาไว้แล้วก็สั่งคัดค้านการประกันตัว

งานสอบสวนเคยออกหมายเรียกไปถึงสองครั้งแล้ว

สำหรับพฤติกรรมนะครับนะครับ
ส่วนของท้องที่สนนิมิตรใหม่เนี่ย

แต่อาจจะมีผู้เสียหายในท้องที่อื่นอีก
ก็เป็นได้นะครับ วันนี้เนี่ยเขามาปรากฏตัวที่สอนอนะครับ
ก็ต้องดำเนินการตามหมายจับ ก็ก็ให้ฝ่ายสืบสวนจับกลุ่มนะครับ แล้วก็สอบสวนเรียบร้อย ก็ส่งศาลในเบื้องต้นเขายังให้การปฏิเสธอยู่นะครับก็ไปว่ากันในชั้นศาลก็มีหมายจับเฉพาะของสน ครับผม ครับครับผม ก็คือคดีเดียว คุณผู้ชมครับมีรายงานว่าผู้เสียหายคดีเสี่ยปอปลา
นอกจากกรณีเงินสามล้านของนักธุรกิจชาวต่างชาติแล้วยังมีกรณีนำพระราคา เก้าพัน บาท
ไปอ้างว่ามีมูลค่าเจ็ดล้านบาทเพื่อวางค้ำประกันเงินสามล้านบาทครับ
นอกจากนี้ยังมีผู้ผลิตสื่อรายหนึ่งต้องสูญเงินกว่าแปดแสนบาทด้วย
อย่างไรก็ตามครับตำรวจคุมตัวเสี่ยปอปลาส่งฝากขังที่ศาลอาญามีนบุรีตามขั้นตอนเบื้องต้นทนายความนะครับ
เตรียมจะยื่นหลักทรัพย์เพื่อขอประกันตัวในชั้นศาลครับ